มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับคู่รักนักท่องเที่ยวนะครับ
เมื่อเดินทางไปเที่ยวภูทอกที่จังหวัดเลยแล้วก็เช่ารถกระบะเพื่อจะไปเที่ยว
นั้นปรากฏว่ารถกระบะคันนี้พุ่งตกลงเหวลึกทำให้เสียชีวิตทั้งคู่
วันนี้เจ้าหน้าที่ภาครัฐและผู้ประกอบการชมรมท่องเที่ยวภูทอกจังหวัดเลย
ต้องหารือร่วมกันเพื่อวางมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุขึ้นอีกนะครับ
อุบัติเหตุรถกระบะรับนักท่องเที่ยวเสียหลักตกเหวลึกขาลงจากภูทอก
ทำให้นายนิทัศน์ระวีวงอโนไทยอายุสามสิบเก้าปี

นอกจากนี้ยังทำให้นางสาวสะสิวิมลพรมงามอายุยี่สิบห้าปี
แฟนสาวของนายนิทัศน์เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ

ส่วนนายสุริยะหมูพาอายุสี่สิบเจ็ดปีคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงคาน
ตำรวจสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเช่าเหมารถกระบะของชมรมการท่องเที่ยวภูทอกขึ้นไปบนยอดภู
โดยทั้งคู่นั่งอยู่ที่ท้ายกระบะนะครับ
ระหว่างทางกลับลงมาเป็นทางโค้งลงเขา
รถเกิดเสียหลักพุ่งลงเหวพลิกคว่ำหลายตลบทำให้นักท่องเที่ยวทั้งสองคนกระเด็นออกจากรถ
ส่วนคนขับได้รับบาดเจ็บตะเกียกตะกายออกมาจากรถแล้วก็โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ
แม่ของนางสาวศาสิวิมลเดินทางมารับศพลูกสาวที่จังหวัดเลยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าช็อกและเสียใจมาก
เพราะว่าลูกสาวอายุยังน้อยยังมีอนาคตไกลแต่ต้องมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุเกิดจากอะไรต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแต่ส่วนตัวคาดว่าน่าจะมาจากความประมาทของคนขับรถ
ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับคนขับรถให้ถึงที่สุด
น้องแอนที่เสียชีวิตเป็นคนโตปีนี้อายุยี่สิบห้า จบปริญญาโทเพิ่งรับปริญญาโทมาสองเดือนพอดีสิบห้าพฤศจิกาประมาท เขาก็ประมาทอย่างมาก ไม่ทราบว่าเขาหลับในหรือเปล่าเขาไม่ทราบนะอ๋อเข้าเกียร์มาพี่เนี่ย ครับประมาทยังไงครับคุณ อืม
หลังเกิดอุบัติเหตุนายโสพลสุวรรณรัฐรองผู้ราชการจังหวัดเลย
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวบ้านได้ร่วมหารือถึงมาตรการป้องกัน
หลังมีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้สองศพ
ได้ข้อสรุปว่าผู้รับจ้างจะต้องมีใบขับขี่สาธารณะ
การตรวจรับรองโดยกรมการขนส่งทางบก
บรรทุกนักท่องเที่ยวต้องไม่เกินสิบคน
รวมถึงต้องปรับปรุงถนนให้มีป้ายบอกเตือนทางโค้งอันตรายและราวเหล็กทางโค้ง
ส่วนการบริการจัดการพานักท่องเที่ยวขึ้นภูทอกให้อบตเชียงคานเป็นหน่วยงานที่จะดำเนินการ
นายพดุงน้อยจันทร์ที่ปรึกษากลุ่มขึ้นรถภูทอกเปิดเผยว่าได้สอบถามนายสุริยะคนขับรถแล้วนะครับ
โดยเล่าว่าขณะขับรถพานักท่องเที่ยวลงมาจากยอดภู มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งรถเบรกไม่ได้
พุ่งออกนอกถนนแล้วก็ตกลงไปในเหวลึก
ส่วนหลังจากที่กู้รถขึ้นมาแล้วพบว่าเกียร์รถนั้นค้างอยู่ที่เกียร์สี่
นายพดุงมองว่าอาจเป็นไปได้ว่าขณะรถพลิกคว่ำ แขนและขาของนายสุริยะคนขับอาจไปโดนเข้ากับที่เกียร์รถ
ยืนยันว่านายสุริยะไม่ได้หลับในหรือว่าเมาสุราอย่างแน่นอน
แต่ว่าก่อนหน้านี้เมื่อหนึ่งเดือนมาแล้วนะครับก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบนี้มาแล้ว
แต่ครั้งนั้นไม่มีผู้เสียชีวิต
เราคิดกันนะไอ้พักพวกที่จะลดกันว่าไม่มีใครลงได้หรอกไอ้เกียร์สี่
แต่เขาคิดว่าเวลารถมันพลิกคว่ำนะรถมันฟรีสไตล์ไหมมันล้อล้อล้อปล่อยไม่มีติดดินเนอะ
แขนหรือขามันไปตำเลยมันจะเข้าเกียร์ไปโดยอัตโนมัติอาจตกไปเกียร์สี่ก็ได้
เขาไม่มีใครหรอกที่จะไปขับเกียร์สี่ไม่มี
ถ้าดื่มเหล้าถ้าง่วงพวกอยู่ด้วยกันไม่ให้ไม่ให้ขับ
จะบอกว่ามึงออกไปมึงไม่ให้ให้ขับเลยพวกกลุ่มรถเขา เขาดูแลกันอยู่
ขณะที่การดำเนินคดีนะครับ
ตำรวจสพเชียงคานบอกว่าต้องรอสอบปากคำนายสุริยะคนขับรถเพิ่มเติม
ขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ต้องรอผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถด้วย